อันนี้เป็นคลิปที่ร้องเรียนเข้าไปในเพจดังเพจหนึ่ง

เป็นเหตุการณ์ที่มีสุนัขประมาณ สามสี่ ตัววิ่งออกมาจากบ้านนะคะ
มาวิ่งกวดรถจักรยานยนต์ที่ขับผ่านมา
บางคันเนี่ยก็โดนไล่จนล้ม
บางคันก็โดนกัดบางคันเกือบจะถูกรถยนต์ที่สวนทางมา
ชนเข้าด้วยนะคะดูเหตุการณ์เลยค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านไปก่อนตอนแรก
นี่มากันเป็นคู่นี่มาสองตัวเลยนะคะโอ้โหว้าย
เนี่ยอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกือบจะโดนชนแล้วอะค่ะ

อะไรเสร็จวิ่งกลับเข้าบ้านเหรอคะ เอ อ เออวิ่งหายไปเลย ค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ซ้ำหลายเหตุการณ์นะคะ
เนี่ยก็เป็นการลงมาเจรจานะคะ แต่เอาจริงๆเหตุการณ์แบบเนี้ย
โทษหมาไม่ได้นะคะ ต้องโทษเจ้าของค่ะ
ที่ที่ที่ดูแลใช่ไหม แล้วปล่อยออกมาให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ
เขาก็มีการนำนำคลิปนี้เอามาแชร์กันนะคะ
มาจากเพจอุบลวันนี้ก็มาแชร์กันไปสุนัขไล่กัดคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปมา
กลางวันก็มีกลางคืนก็มีระบุข้อความแบบนี้บอกว่าร้องเรียนร้องทุกข์ค่ะ
ช่วยแจ้งข่าวไปด้วย หอพักซอยสุขาอุปถัมภ์ ยี่สิบเจ็ด
แถววัดป่าแสนอุดมอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ชอบปล่อยสุนัขออกมาไล่เวลาผ่านไปผ่านมาบนที่สาธารณะเป็นประจำ
เนี่ยอันนี้เราไม่แน่ใจว่าผู้หญิงเสื้อ ที่สีขาวที่ออกมาพูดคุยเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นเจ้าของสุนัขหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอการชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอดทนไม่ไหวแล้ว
นะคะสำหรับพฤติกรรมเจ้าของสุนัขที่ไม่ดูแลอย่างดี
แล้วก็ปล่อยออกมาให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา
หลังมีการโพสต์คลิปนี้ออกไปก็มีคนมาแสดงความเห็นจำนวนมาก
บางคนบอกว่าเนี่ยเจ้าของสุนัขควรจะรับผิดชอบค่ะ
ไม่ควรปล่อยหมาออกมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
หลายคนบอกค่ะปล่อยหมาออกมาแบบนี้ระวังจะโดนวางยาเบื่อนะ
บางคนคอมเมนต์บอกว่าหมาตกเป็นจำเลยเลย
เพราะบางทีเจ้าของไม่รับผิดชอบเองนะคะอ่า
นี่แหละค่ะก็เดี๋ยวเราจะรอการตรวจสอบหลังจากนี้
ว่าจะมีความเคลื่อนไหวยังไงต่อไป
เพราะนี่ก็เป็นคลิปที่เป็นกระแสแรงอย่างมาก
ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ก็เป็นเจ้าของก็ต้องดูแลสุนัขให้ดีนะคะ
เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เจ้าของต้องรับผิดชอบไปเต็ม
อย่าให้หมาต้องมาแบบถูกวางยาเบื่อหรือถูกทำร้ายนะคะ